ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

ครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวที่มาในวันนี้นะฮะ
หัวหน้าครอบครัวเป็นโรคแปลกที่เกิดจากการใช้ชีวิตเกินพอดี
ทำให้เป็นโรคทางสมองที่เพิ่งแสดงอาการจนทำมาหากินไม่ได้
ฝันที่เขาเคยวาดไว้เพื่อที่จะทำให้แม่ของเขามันต้องดับวูบลง
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ตอนนี้บ้านก็จะพัง

ถ้าลมอะไรมาแรงเนี่ยคนแก่เขากลัวฟ้ากลัวฝนกลัวลม
ย่ากลัวมากหนูก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ

กังวลกลัวลมพัดมาบ้านพังไม่รู้จะทำยังไง
สัญญากับแม่ว่าเดี๋ยววิ่งรถอีกหน่อยเดี๋ยวเราก็ทำได้แล้วบ้านเนี่ย
บ้านหลังนี้อยู่กันสี่คน

แล้วมียายแจ้วเป็นแม่ของสามี
ฉันชื่อวนิดาฤทเทวาลัย
อายุห้าสิบห้าปีอาชีพรับจ้างทั่วไป
เขาจ้างไปล้างชามทำความสะอาดบ้านป้าไปทำหมดทุกอย่าง

ถ้าวันไหนเขาจะมาจ้างให้ไป
เขาก็จะมาตามให้ไปทำ
รายได้ถ้างานบ้านก็สองร้อยบ้างสามร้อยบ้างแล้วแต่ก็จะให้
โต๊ะจีนก็ให้ห้าร้อยต่อวัน
งานโต๊ะจีนก็ไม่ค่อยมีเดือนนึงก็จะมีสักครั้งหรือสองครั้ง
ก็ไม่พอมาใช้จ่ายในครอบครัว
แต่ก่อนฉันกับสามีมีอาชีพรับจ้างขับรถสิบล้อ

ตัวฉันเป็นเด็กท้ายมีหน้าที่คอยบอกท้ายให้เขาเพื่อจะได้ไม่ผิดพลาด
ตอนนั้นรายได้เงินเดือนสามีเดือนละสี่พัน
ตัวฉันเองได้วันละร้อยเดือนละสามพัน
จากเงินเดือนฉันก็มีรายได้ส่วนต่างจากน้ำมัน
อย่างเช่นทางบริษัทให้น้ำมันเราหนึ่งร้อยลิตรต่อเที่ยว
ถ้าเราวิ่งเหลือยี่สิบลิตรป้าก็ขายน้ำมันคืนให้บริษัท
ช่วงทำงานขับรถอยู่เก็บเงินได้สามหมื่นแล้ว
อยากหาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเพื่อจะมาซ่อมแซมบ้าน
ช่วงนั้นก็ต้องเร่งรีบหาเงินนะนะ
เราจะอยู่กับรถนานมากไม่ค่อย

พอถ้าง่วงขึ้นมาก็ต้องอัดกาแฟขาดไม่ได้เลยครับ
ถ้าเป็นกาแฟชงก็ประมาณห้าซองครับ
แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังสองขวด
หลังมากาแฟชงเริ่มเอาไม่อยู่
แล้วก็จะต่อด้วยกาแฟดิบก็สี่ซองห้าซองก็แล้วแต่ครับ

นับวันยิ่งยิ่งมากขึ้น
กินเยอะขึ้นทุกทีประมาณสองปี
วันนั้นก็จะไปส่งของตามปกติ

แล้วมันมีอาการเหมือนผมจะหลับ

ป้ารู้สึกว่าลุงขับรถสาย
มันก็เลยแวบลงข้างทาง
ผมก็หักรถคืนมาแล้วก็หยุดตั้งสติ
เลยตัดสินใจว่าต้องให้บริษัทเอารถคืน
เพราะว่าถ้าเราฝืนไปก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้
แล้วไปพบจุดดำในสมองเรา

เป็นเพราะว่าเราดื่มเครื่องดื่มมากเกินไป

และตอนนี้มันมีปัญหาที่สมอง

การดำรงชีวิตของผมก็ไม่เหมือนเดิมครับ
เหมือนก็ใส่รองเท้าใส่อะไรนี่
ยังกินข้าวก็หาช้อนไม่ค่อยเจอ

ก็พยายามจะช่วยแม่เหมือนจะเดินไปได้
แต่พอเราไปข้างจริงมันไม่ได้

สมองมันไม่สั่งให้ทำอะครับ
ลูกชายป่วยมาหกเดือน
ลำบากไม่มีเงินใช้
เพราะว่าไม่มีได้จากไหน

เดือนแล้วเราไม่มีรายได้อะไรขึ้นมาเลย
ทุกวันนี้ป้าเครียด

ป้าก็ต้องทำคนเดียวทุกวันนี้
ไปไหนทำอะไรไกลก็ไม่ได้

ต้องกลับคอยมาหายาให้ลุงกินสามมื้อ

มันแย่มากครับ

รู้สึกเหมือนกลายเป็นภาระครอบครัวด้วยครับ

ผมจะได้กลับไปช่วยเหลือครอบครัวเหมือนเดิม

มีเงินมีทองพอช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้เหมือนเดิม

แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่

อยากให้ลูกหายป่วย
ให้กลับมาอยู่กันเหมือนเดิมอย่างนี้
หนูก็รอคอยวันที่พ่อจะหายกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ลุงก็เหมือนเสาหลักของบ้าน
ถ้าเสาหลักของบ้านไม่แข็งแรง
บ้านก็พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ

เดี๋ยววิ่งรถอีกหน่อย
อีกสักไม่กี่เดือนเดี๋ยวเราก็ทำได้แล้วบ้านเนี่ยน่าจะ
ก่อนฝนตกฝนลมมาเนี่ย
สุดท้ายแล้วก็จบ

ผมก็อยากจะมาทำบ้านให้แม่ก่อน

ทุกคนต้องอยู่ในบ้านหลังนี้หมด

ลุงเดี่ยวนะฮะกำลังซุดลงจาก
โรคทางสมอง เสาของบ้านเขาจริงจริงก็

พูดคุยกับเขากันเลยครับอยู่ที่นี่แล้วฮะ
ดีครับลุงเดี่ยวป้าอ้อย

สงสารยายจังเลยอะ
เห็นใจมากเลยนะเมื่อสักครู่ภาพตอนที่จะจบเรื่องราว

แล้วต้องมานั่งดูแม่แก่ร้อยมาลัย

ครับ อยากช่วยแม่
อยากทำอะไรก็ได้ที่ช่วยแม่ได้มั่ง
แต่มันทำไม่ได้จริงด้วยสภาพร่างกายก็เลยต้องนั่งดู
ลุงเดียวขับรถบรรทุกมากี่ปีแล้วครับ

ระยะเวลาห้าหกปีเนี่ยขับวันหนึ่งขับกี่ชั่วโมงอะฮะ

แล้วเวลาง่วงทำยังไงฮะ
ง่วงก็จะบอกให้อ้อยเขาคอยปลุกตั้งเวลากันครับ
ได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไปได้แล้วครับ
ถ้าง่วงขับไม่ไหวอย่างนี้ก็จอดนอนข้างทาง
แล้วก็นอนพักสักงีบหนึ่งชั่วโมงนึง
ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็จะปลุกเขา
ถ้าไม่ไหวก็อ้อยข้าขอกาแฟกินหน่อย
แล้วเขาก็จะดื่มแล้วเขาก็จะหูตาสว่างเขาก็จะไปได้อีก
ที่ว่าทานกาแฟเนี่ยฮะเยอะสุดยังไง
ก็ กาแฟกระป๋องก็สองกระป๋องสามกระป๋อง
สตาร์ทที่ป้าอ้อยชงให้แล้ว

ซองเนี่ยในกระบอกนะฮะที่เราจะเห็นในภาพเรื่องราว

นานไหมกระบอกเนี้ยฝ่าจะกินหมดน่ะ

แป๊บเดียวบางทีก็ไม่ถึงชั่วโมง

ขับไปอ้อยข้างง่วงนอนขอกาแฟดิบ
ป้าก็ฉีกซองแล้วก็ส่งให้เขา

โดยที่ฉีกแล้วก็เทใส่ปากอย่างนี้

กาแฟดิบมากินแล้วมันเป็นยังไงฮะ
มันมันจะหายง่วงเร็วกว่าเก่า

เดี๋ยวฟังไปเรื่อยนะฮะว่ามันส่งผลอะไรบ้างนะครับ
วันที่เริ่มมีอาการนะฮะ
อ้อยมาสังเกตอาการได้ยังไง

มาสังเกตว่าทำไมเดี๋ยวนี้ง่วงบ่อยจังเลย
ยังบอกเองง่วงบ่อยจังเลย

แล้วคุยกันไหมว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
น่าจะมาจากอะไร ป้าคิดว่าเขาป่วยธรรมดาก่อนที่เขาจะเป็น พอเขาขับรถวืบอะไรอย่างเงี้ยป้าก็ ไม่สบายใจ
เออมีวูบด้วยอะผมเห็นขับรถอยู่แล้วมี

แล้วพาลุงเดี่ยวไปหาหมอที่ในเมือง

หมอเอ็กซาเรย์ว่ามีจุดดำในสมอง
ก็ถามเขาว่าจะรักษาหายไหม
เขาบอกว่าหายแต่ต้องใช้เวลาหน่อย
คือหมอนัดที่จะไปทุกนัดไม่เคยผิดนัด

ตอนนี้ทำงานไม่ได้ครับ

หยุดทำงานมากี่ปีแล้วอะกี่เดือนแล้วเนี่ย

ตอนนี้พอไม่มีรายได้จากลุงเดี่ยวแล้ว
คนที่รับภาระหนักนั่นก็คือต้องเป็นป้าอ้อยแล้ว

ป้าก็ใครจ้างไปทำงานบ้านป้าก็ทำ

เวลามันเหนื่อยจะจัดเคยคิดที่จะหนีครอบครัวนี้ไปไหม
เคยคิดจะหนีไปแต่ทีนี้หันมากลับมาดูลุงเดี่ยว
ใครจะรับผิดชอบใครจะดู
เพราะว่าแม่ก็แก่ ลูกก็ยังต้องไปโรงเรียน
ป้าก็ทิ้งเขาไม่ได้ป้าสงสาร
เดี่ยวเป็นคนยังไงป้าอ้อยในความรู้สึกป้าอ้อย
ลุงเป็นคนดีมากรับผิดชอบครอบครัวทุกอย่าง
แล้วตอนนี้ที่เวลาเขาทำงานไม่ได้
แล้วเขานั่งดูคนนี้คนนั้นทำงาน

เขาทุกข์ป้าก็ดูเขาสงสารเขา

ก็บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็หาย
เราคงได้กลับไปทำใหม่
ป้าก็พยายามหายาพาไปหาหมอทุกนัด

ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องรู้ตัวนะ จ้ะ
ตอนนี้ป้าอ้อยห่วงอะไรที่สุดครับในชีวิต
ห่วงอยากให้ลุงเดี่ยวหาย
เพื่อจะไปทำงานต่อไป
จะได้มีเงินมาทำบ้าน
แก้ม พอพ่อป่วยแล้วอะลูก

เวลาจะกินหนูก็กินน้ำ
ตอนกลางวันหนูก็กินข้าวอย่างเดียวค่ะ

ที่หนูยังไม่เคยบอกท่านไหมลูก

หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี

พ่ออยู่กับหนูไปนานๆนะ

รู้ไหมลูกต้องการกำลังใจจากลุงเดี่ยวนะ

แก้มแต่คิดไว้ในมุมบวกนะลูกนะว่า เนี่ย

วันนี้พ่อยังทำงานไม่ได้แต่เราเป็นกำลังใจให้

ใช้เวลาตรงนี้อยู่กับพ่อให้มากที่สุด

รวมทั้งแม่อ้อยด้วย

เพราะว่าหนูก็คือขวัญและกำลังใจของบ้านนี่แหละ

ทำไมถึงกลัวมากอะ

ทำไมมันหล่นลงมาทับหัวได้อะครับ
มันล่วงลงมาเฉียวหน้าผาก

คือจะทำหลังคาให้ใหม่
ทีนี้แม่เขาก็ไปเก็บกวาดอยู่ใกล้
ไม้ที่ปวกกินมันผูกล่วงมาใส่หัว

เขาก็พาเอาไปหาหมอ

ถ้าเกิดว่าได้เงินไปสักก้อนหนึ่งเนี่ย

วันนี้ที่มาในรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
บ้านเรามีวิกฤตที่สุดเลยคืออะไร?
ไม่มีเงินจะใช้ไม่มีเงินใช้จ่าย

แล้วก็ลูกก็จะยังไม่รู้จะได้เรียนหรือเปล่าเลย

ลูกผม มีตังค์ให้ลูกไปเรียนหรือเปล่า
ลุงแล้วถ้าวันนี้ลุงโชคดี

ลุงจะเอาไปต่ออะไรก่อนครับ
ผมไปทำบ้านให้แม่ก่อนครับ
ทำไมไม่เอาไปรักษาตัวเองก่อน

แม่ผมอยู่ได้ผมก็อยู่ได้นะครับ
ขอให้อนิสงฆ์แห่งความกระตันยูและคุณงามความดีนี้

คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตนะฮะของบ้านลุงเดี่ยว
จากจังหวัดนครสวรรค์ที่ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรค
เขาตั้งใจว่าจะสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับบุพการีของเขา
ก็เลยต้องมาในเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
บ้านก็จะพังเสาหลักของบ้านก็กำลังจะซุด
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของลุงเดี่ยวกับการตอบคำถามในช่วงหน้าสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ

สวัสดีครับ